ไปกราบไหว้ขอพรเข้าวัดเข้าวากันดีกว่าไปเสริมสิริมงคลที่วัดแห่งนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยครับ
เป็นไงเป็นไง สวยงามใช่ไหม ตามป้ายเลยครับ ที่ไหนที่ไหนคะค่ะ
และนี่คือวัดคลังทองให้ไหว้ไปแล้วชีวิตจะเรืองรองไปแล้วชีวิตดีแน่นอนไม่เชื่อลองไปดู เป็นไง
ฮิปฮอป มันคล้ายๆทำนองที่คุ้นๆใน TikTok คล้ายๆกับธาตุทองซาว อันนั้นมันธาตุทองซาวค่ะ แต่นี่คือวัดคลังทองครับ
ไปแล้วชีวิตดีแน่นอนไม่เชื่อลองไปดู

ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นเหล่าบรรดาสาธุชนก็นิยมมากราบไหว้ขอพรที่นี่กับหลวงพ่อแก้วสารพัดนึกหรือว่าหลวงพ่อดำเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดนะนี่ช้างเสี่ยงทายนะคุณไปลองยกยกยกได้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วที่เราเห็นก่อนหน้านี้ จะมีองค์พระเจ้าตากให้เราเนี่ยได้กราบไหว้บูชากันด้วย มาค่ะอืม โอ้ ที่ชื่อของวัด
โรโกโส ทำไมอะดูเก่าเหรอ คือยังไงอะ ชื่อมันดูฟังแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เรื่องของเรื่องตามประวัติการสร้างวัดที่นี่

คนหนึ่งชื่ออาโกโร

ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเรียกอาโกอาโกคือทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน
แล้วร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมาตอนแรกก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อเสียงเรียงนามชาวบ้าน
ก็รู้ว่าทั้งสองคนที่มาสร้างวัดเนี่ยชื่ออะไรชื่ออาโกโรกับอาโกโส
เขาก็เลยเรียกวัดนี้ว่า วัด โก โรโกโส
ยังยังคุณชิสาอย่างนี้ตอนแรกชื่อวัดนี้ชื่อว่าวัดอาโกโรอาโกโส

ก็สองคนมาร่วมกันสร้างไงแต่ด้วยความที่ว่าเอ๊ะชื่อนี้มันแปลกนะก็ตั้งชื่อใหม่เป็นวัดคลังทอง
แต่ชาวบ้านยังนิยมเรียกกันว่าวัดอาโกโรอาโกโสแต่นานวันเข้านานวันเข้า
ก็เลยรวบคำ ถูกครับน้องใบตองก็คือวัดโกโรโกโสนั่นเอง

มาจากเมืองจีนมาแบบสัมเภา

โอ้โหเสือผืนหมอนใบ

ไม่เหลือทั้งเสือทั้งหมอนแล้วตอนนี้

แต่ว่าก็ได้พัฒนาวัดขึ้นมาแบบนี้
ใจคอไม่ดี
ถ้าใจคอไม่ดีแนะนำไปเข้าวัดนะคะ